ข่าวบันเทิงวันนี้เพลินมาข่าวดาราหลากหลาย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะถามว่าเอ๊ะวงการบันเทิงวันนี้เรื่องราวโควิดเป็นยังไงกันบ้าง
วันนี้มาฟังกันหน่อยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งหายป่วยหายดีล่าสุดเลย
นั่นก็คือพี่ปั่นภัยบูลเกียรตินั่นเอง
หลายคนไม่ทราบนะคุณผู้ชมเอาจริงพวกเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่า
การป่วยของพี่ปั่นเนี่ยตอนที่ป่วยเนี่ยนะคะหนักถึงขั้นเข้าห้องไอซียูในระยะยาวด้วยนะคะ
ปีนี้พี่ปั่นหกสิบแปดย่างหกสิบเก้าแล้วแต่พี่ปั่นยังดูแข็งแรงอยู่นะ
ก็หายดีค่ะพี่ปั่นก็เลยอัดคลิปเล่าประสบการณ์บอกว่า
ณตอนที่ป่วยเอาจริงพูดก็พูดไม่คิดเลยว่าจะหาย
ได้ออกมาใช้ชีวิตปกติเพราะว่าเขาหนักจริงวันนั้น
เขาบอกนะวันนี้ได้มาเจอฟ้าใสแบบนี้เพราะว่าต้องนอนรักษาตัวนานเป็นเดือนนะคะ
นอนตั้งแต่ห้องรวมเนี่ยนอนกันมาเรียงกันมาสิบเตียง
ย้ายไปสองเตียงคือไม่มีใครแล้วคนอื่นก็หายกันไปหมดแล้วนะฮะ
ประสบการณ์ที่รู้สึกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดขึ้นกับผม
แล้วไม่ได้คิดว่ามันจะมีวันฟ้าใสอย่างวันนี้
ต้องขอขอบคุณคณะแพทย์ แล้วก็บุคลากรทั้งหมด
ขอให้ทุกคนระมัดระวังแล้วก็อย่าให้ได้เจอสิ่งที่ผมเจอนะครับ

ก็บอกเล่าเพียงแค่สั้นแต่พี่ปั่นบอกเอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่แย่นะคะประสบการณ์ในครั้งนี้
ก็ผ่านมาได้แล้วเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ส่วนนักร้องหนุ่มชื่อดังคนนี้ก็เช่นเดียวกัน
สำหรับสแตมอภิวัฒน์ค่ะติดเชื้อโควิดรักษาหายเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้วันคล้ายวันเกิดพี่สแตมเขาก็เลยขอตอบแทนสังคมหน่อย
ส่งพลังใจเล็กค่ะเป็นแรงสนับสนุนให้กับทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนเลย
ที่ตอนนี้ทำงานกันอย่างหนักต่อสู้กับโรคโควิดในโรงพยาบาลค่ะ
พี่แตมจัดเลยทำบุญให้สามโรงพยาบาลนะคะบริจาคไปสามแสนบาทค่ะ
แล้วก็ขอให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นทุกที่เร็วเลยนะคะ
คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะนางงามคนนี้ค่ะ

ค่ะขอออกมาเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยเหลือค่ะ
โดยการเปิดระดมทุนจำนวน แปดแสน บาทค่ะ
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยปอดติดเชื้อแล้วก็ผู้ป่วยปอดติดเชื้อด้วยนะคะ
แล้วก็ร่วมกับกองทุนฟื้นฟูผู้ประสบภัยพิบัตินะคะ
โดยจะนำเงินไปจัดซื้ออุปกรณ์ช่วยหายใจทางการแพทย์
กับโรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลราชพิพัฒน์กรุงเทพมหานครของเราด้วยค่ะ
ที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์กลางรับเคสผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงค่ะ
เธอโพสต์ภาพแคมเปญนี้ไว้ด้วยนะคะ

เรายังเลือกได้ว่าจะเลิกกลั้นเมื่อไหร่
แต่ผู้ป่วย ปอดติดเชื้อไม่สามารถกำหนดลมหายใจของตัวเองได้เลย

อ่า เรื่องของโควิดด้วยมันก็มีผลกระทบก่อต่อระบบหายใจของคน ที่ติด เชื้อ คนที่ปอดอักเสบ เราก็ เลยอยากจะช่วยระดมทุนให้กับโรงพยาบาลนะคะที่ขาดอุปกรณ์ใช่ อ่า อืม
ที่ช่วยหายใจกันเอ่อทาง แพทย์ อืม

ถ้าใครอยากจะช่วยโรงพยาบาลสองโรงพยาบาลที่เรากำลังสนับสนุน
ส่วนใครอยากจะร่วมแคมเปญนี้นะคะนี่นะคะเราขึ้นช่องทางไว้ตามนี้เลยนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็ติดตามสาวมาริยากันได้เลยเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะจากการช่วยเหลือของนางงามมาต่อกันที่พระเอกดังอย่างมิคทองระยะบ้างค่ะ
ที่ก็ขอเป็นอีกคนนะคะร่วมส่งกำลังใจให้ทีมแพทย์พยาบาลเช่นกัน
เมื่อวานนี้เจ้าตัวได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลปากเกร็ดสองพร้อมกับนำน้ำนมถั่วเหลืองจำนวน ห้าพัน กล่อง
มอบให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
บุคลากรทางการแพทย์และพยาบาล
จากนี้ก็ยังได้ฝากคำขอบคุณไปถึงทีมแพทย์และพยาบาล
ที่ได้เสียสละชีวิตส่วนตัวเพื่อส่วนรวม
และยังฝากไปถึงประชาชนทุกคนนะคะว่าให้ช่วยกันดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด
อย่าประมาทเพื่อที่เราจะได้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะ
นะครับผมคนที่ทำงานหนักมากที่สุดเลยเนี่ยก็เป็นพี่บุคลาก
ทางการแพทย์นะครับผมเราก็เป็นหนึ่งกำลังใจครับ
ให้กับพี่นะครับผมทุกคนนะครับเรารู้ว่าพี่ทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็เหนื่อยมากนะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับสู้ต่อไปครับผม
และปิดท้ายกันที่สองพี่น้องกู้ภัยใจพระนะคะพี่ท็อปพี่ไทย
เมื่อวานนี้ค่ะเป็นตัวแทนมูลนิธิร่วมกับตันยู
ร่วมบริจาคโรงศพและช่วยกันขนย้าย
เพื่อส่งไปยังคลังเก็บอุปกรณ์ชาปนสถานของกองทัพบก
วัดสมณัฐวรวิหารจำนวนกว่าหกสิบโลงนะคะ
เพื่อนำไปใช้บรรจุศพผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
บันเทิงไทยรัฐต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะจริง
ช่วงนี้เนี่ยคนในวงการบันเทิงหลากหลายคน
ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านี่หลากหลายรูปแบบจริงนะ